คงจะเป็นใครไปไม่ได้แล้วแหละ
สำหรับนะคะประธานาธิบดีของฝรั่งเศสค่ะ

เป็นประธานาธิบดีที่อายุน้อยด้วยไง

จะไปลงพื้นที่ตรงไหนไปเที่ยวตรงไหน

หลายคนบอกเสียดายทำไมฉันไม่ได้ไปเยาวราชวันนั้น
หรือรวมไปถึงล่าสุดก่อนกลับยังมีแวะไปที่วัดโพด้วยนะคะ
เดี๋ยวลองไปดูบรรยากาศตอนตะลุยเยาวราชหน่อยค่ะ
ชิลไหมล่ะ ไหม ชิล มีผู้ติดตามไปน้อยนะ ไปแบบสบายๆไม่ได้ ใช่ คือการ
มาของท่านในครั้งนี้มาเป็นแขกพิเศษของรัฐบาลไทย
แต่ก็มาร่วมประชุมแบบทวิภาคีนอกรอบกันนะ อยากรู้เหมือนกันว่าท่านสั่งอะไรทานบ้าง
เออเออเออกินอะไรบ้างไม่รู้เนอะ เออเขาบอกว่ามีแต่คนที่แอบถ่ายคลิปได้
ก็คือตอนที่ท่านเดินผ่านนั่นแหละเดินผ่านโต๊ะที่มีคนกำลังนั่งทานอาหารกันอยู่ในย่านเยาวราช
หลายคนก็เอาแต่กรี๊ดการ์ดแล้วก็หยิบมือถือออกมาอัดคลิปกันใหญ่
แล้วก็จะมีภาพนี่แหละเป็นรอยยิ้มแบบนี้
อะก็ต้องบอกกันตรงแหละอย่างที่คุณก๊อฟบอกว่าด้วยนะรูปลักษณ์นะ
หล่อสะดุดตา เออนั่นแหละคุณเชอรี่ยืนยัน
ถ้าดิฉันอยู่เยาวราชวันนั้นดิฉันจะวางช้อนทันที
อ่าเหรอคะแล้วทำอะไรคะ ขออนุญาตถ่ายรูปกับท่าน เซลฟี่ซะหน่อย
ไม่ใช่แค่คุณนักข่าวที่ศูนย์ประชุมกรี๊ดทุกคน
อ๋อเหรอ เออท่านแบบสมาธิอะไรอย่างเงี้ยนะ
นี่แหละค่ะก็มีคนเอาไปโพสต์มันก็กลายเป็นภาพแบบนี้ออกมา
ทีนี้ยังมีการแวะไปเยี่ยมที่วัดด้วยนะคะ
ไปชมวัดพระเชตุพลวิมลมังคลารามค่ะหรือว่าวัดโพ
โดยทางด้านของพระเทพวัชราจารย์หรือว่าเจ้าคุณเทียบเนี่ย
ท่านก็เป็นผู้นำในการนำประธานาธิบดีมาครงเนี่ยนะคะ

ทีนี้ก็มีทั้งพระนอนพระยืนแล้วก็รวมไปถึง
มีการเข้าพบกับพระเทพวชิระโมลีผู้ช่วยเจ้าอาวาส
มอบของที่ระลึกให้กับทางด้านของนายมาครงด้วย
แล้วเจ้าตัวเนี่ยนะคะบอกว่าให้ความสนใจพระนอนมากๆ
แล้วบอกแบบนี้เอ่ยปากเลยนะบอกว่า
ไม่เคยเห็นพระนอนที่ไหนสวยงามได้ขนาดนี้
แล้วก็เป็นความประทับใจจริงๆที่ได้มาเยือนเมืองไทยค่ะ
นี่ก็เป็นสีสันนะคะ อีกหนึ่งสีสันจากประธานาธิบดีฝรั่งเศส
ส่วนทางด้านของนายกรัฐมนตรีสิงคโปร์ค่ะ ลีเซียนลุง
โอ้โห คนนี้บอกเลยประทับใจอาหารไทยมาก
แล้วโพสต์ไอจีบรรยากาศการประชุมเอเป็กประกอบเพลงไทยด้วย
อยากรู้ไหมเพลงอะไร อะไปฟัง ใช่ อ่าไปดูซิ

นี่คือสิ่งที่คนถามว่าเอ๊ะท่านรู้ความหมายของเพลงใช่ไหม
หรืออาจจะมีใครมาบอกก็ได้เพลงนี้กำลังดัง
ว่าเอ๊ะอันนี้เพลงนี้น่ารักหรือไปเห็นมาจาก

ไม่ใส่บรรยากาศเอเป็กมันทำให้บรรยากาศมันดูซอฟต์ไปเลย

ถ้าไม่ได้ดูคลิปว่าเป็นใครโพสต์นี่นะ
แต่นี่คือเหล่าผู้นำทั้งหลายแหล่นะ
คือจากที่บอกบรรยากาศมันดูเคร่งขรึมเนอะบรรยากาศ
มันก็เลยดูกลายเป็นมันดูน่ารักไปเลย
ดูสบายมากขึ้นนะคุณผู้ชมนะ